เดินทางมาญี่ปุ่นนี่ยังตื่นเต้น แล้วก็ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่า
กลัวมาแล้วจะคิดถึงพี่ปอ
แต่พอมาแล้วก็ มีความสุขค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณครูนะคะ ขอโทษ
ขอขอบคุณครูมากที่ เป็นตัวแทนนะคะ
ตามหน้าที่แทนพี่ปอ

ขอบคุณขอโทษที่ตัดอารมณ์นะ